ฉันก็มีเรื่องของพิษบูต่อเลยนะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลำปาง

คือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็เลี้ยงพิษบูเอาไว้

เขาก็จะเอารถเข็นขายหมูปิ้งไปฝากเอาไว้เป็นประจำ

เจอกันให้อาหารรูปหัวกันเป็นประจำ

เข้าไปกัดเลยเข้าไปกัดแผลเวอะหน้าแบบเลือดอาบเลยอะค่ะ
ก็หนักไหมล่ะเย็บไปสามสิบกว่าเข็ม

คือยังเห็นชัดเลยว่าแผลมันเวอะจริง

ไม่เข้าใจทั้งที่ก็เคยเห็นหน้าค่าตากันอยู่

ไทเกอร์เป็นสุนัขพิษบูเพศผู้นะคะ

ขัดกันทะอายุหกสิบแปดปี

อำเภอเมืองลำปางช่วงเช้าเมื่อวานค่ะ

ที่ริมฝีปากที่เท้าก็โดนกัด
หน่วยกู้ภัยสมาคมกู้ภัยสว่างนครลำปาง

ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามอาการเบื้องต้นตอนนี้ปลอดภัยแล้ว

รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ลำปาง

ก็แผลลักษณะเปิดกว้างเขี้ยวของพิษบัว

ดูอาการก่อนเป็นห่วงเรื่องของแผลติดเชื้อ

ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งนะคะเขาก็ไป

ของนางศรีคำคนนี้ตลอด

แล้วก็เป็นเจ้าของเจ้าไทเกอร์สุนัขพิษบูตัวนี้ค่ะ
นายขวัญชัยบอกว่าเจ้าไทเกอร์ก็รู้จักกับนางศรีคำเป็นอย่างดีนะ
หยอกล้อเล่นกันอยู่บ่อย
วันเกิดเหตุนางศรีคำมาเข็นรถเข็นที่ฝากเอาไว้หลังบ้าน
ก็จะไปขายของปิ้งย่างที่ริมเขื่อนยาง
ตอนที่เข็นรถเข็นออกมาถึงประตูหน้าบ้าน
นางศรีคำอายุเยอะแล้ว ก็ทำให้เข็นไม่ไหวก็เรียกหลานให้ออกมาช่วย
ขณะนั้นตัวเจ้าของกำลังให้ขนมให้ข้าวเจ้าไทเกอร์กินอยู่
มันกำลังกินอยู่แล้วจู่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
เจ้าไทเกอร์ไม่โกงไม่กินมันแล้ววิ่งเข้าไปกัดนางศรีคำมาค่ะ
นางศรีคำเนี่ยล้มหัวฟาดเลยนะ
จากนั้นเนี่ยภรรยาเขาเห็นเหตุการณ์นะคะก็รีบเข้าไปช่วย
ก็เอาเจ้าไทเกอร์ออกมาได้แต่ว่านางศรีคำก็ถูกกัดไปเยอะแล้วอะ
ก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้ไปช่วยเหลือนำตัวนางศรีคำ

เจ้าของเจ้าไทเกอร์บอกว่าไม่รู้จริงว่าเกิดจากอะไร
แล้วเขาก็ไปเยี่ยมมาแล้วนะไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บมาแล้ว

เรื่องของเงินเยียวยาก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ

เนี่ยมันกระโดดใส่เลย
ตอนนี้รอรอดูผลก่อนครับ

ส่วนเพื่อนบ้านนะคะที่ชื่อว่านางสุพรหงสุวรรณอายุเจ็ดสิบสี่ปี
เขาก็บอกว่าเขาก็เดินลัดผ่านบ้านหลังที่เกิดเหตุแบบนี้เป็นประจำนะ
ก็เจอเจ้าไทเกอร์ตลอดเจอเกือบทุกวัน
ปกติแล้วเจ้าไทเกอร์ไม่ได้มีนิสัยดุร้าย
ชอบเล่นเคยไปลูบหัวเจ้าไทเกอร์อยู่บ่อยก็ไม่เคยถูกกัด
รับว่าตอนนี้กลัวเหมือนกันเพราะไม่มีใครรู้ว่าเจ้าไทเกอร์จะอยู่อารมณ์ไหน
เท่าที่สังเกตเจ้าไทเกอร์จะไม่ชอบคนเมาแต่ก็ไม่ทำร้ายใคร
เพียงแค่ไม่ยอมไปเล่นด้วย
ปีที่ผ่านมาไทเกอร์ไม่เคยทำร้ายใครก็เลยหาสาเหตุไม่ได้
ทำไมนางศรีคำถึงถูกเจ้าไทเกอร์กัดขนาดนี้
พอทำไม่ได้แบบนี้ประตูจะเล่นกัน
หมาที่บ้านก็มีหลายตัวเนาะ ค่ะแล้วก็คือมันกินของ เด็กแสดงว่าไทเกอร์เนี่ยบอบนิสัยบดูไล่
มันจะดูแลกับเฉพาะหมาหมาหมาผู้เนาะ
มันจะครบอะถ้าหมาแม่มันถ้ามันหัวเป็นหมาแม่มันก็จะยุดมันจะบอกครบ
กลัวเหมือนกันได้นะ คือเจ้าของเจ้าไทเกอร์ก็ย้ำกับนักข่าวของเรานะว่าเจ้า
ไทเกอร์ไม่ดู ปกติมันไม่ดูมันขี้เล่นก็ยืนยันว่าจะรับผิดชอบผู้ที่บาดเจ็บนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าจะเพิ่มความระมัดระวังในการดูแลเจ้าไทเกอร์ให้มากขึ้น
แต่พิษบูจริงแล้วเขาก็ดุถูกไหม
คือพิษบูเนี่ยเป็นสายพันธุ์นักล่าและเป็นสายพันธุ์นักสู้
คือถ้าให้เปรียบเทียบเข้าใจง่ายเลยนะเหมือนไก่ชนนะคะ
คือมันถูกฝึกมาให้สู้กันในกรงแบบนั้นเลย
ก็เลยคาดว่าจังหวะที่นางศรีคำเข็นรถเข็น
เข็นไม่ไปตะโกนเรียกหลาน
อาจจะตะโกนเสียงดังเสียงดุแล้วไทเกอร์มันกำลังกินอยู่
ใช่ก็เลยอาจจะตกใจแล้วก็อาจจะเป็นจังหวะเสียงกล้องแก๊ง
ของรถเข็นที่แบบเข็นไม่ไปแล้วตะโกนเรียกอะไรแบบนี้ค่ะ
มันก็เป็นจังหวะประจวบเหมาะพอดีนะคะ